เรื่องของตำรวจนะครับเกิดเหตุการณ์ที่มีตำรวจสายตรวจของสภปากช่อง
ก็ไปออกตรวจตามปกติแล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาต้องสงสัย
แล้วก็ไปขอตรวจค้นแต่กลับเป็นว่ามีการขี่รถหนีไป
ตำรวจก็ขี่รถตามประกบกันไปพอจะถึงจะจวนตัว
ผู้ชายคนนั้นเอาปืนลูกซองยิงใส่หน้าตำรวจเสียชีวิตคาที่คุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังล่าตัวอยู่ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบ
ตามกล้องวงจรปิดนะฮะทั้งที่จุดเกิดเหตุแล้วก็เส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
เขาก็ออกตรวจตามปกติแต่ว่าไปเจอ
รถจักรยานยนต์คันที่ผมบอกไปเป็นของคนร้าย
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดอีกตัวไปจับภาพคนร้ายที่ขี่รถหนีได้
แล้วสิบตำรวจตรีอัตภพลขี่รถไปตามประกบระยะประชิด
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงของสิบตำรวจตีอัธพล
บอกให้คนร้ายจอดหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปฟังพร้อมกันครับ
หลังสิ้นเสียงเฮ้ยจอดเฮ้ยจอดสักพักหนึ่งจะมีเสียงปืนดังขึ้น
เสียงให้จอดนี่คือเป็นเสียงของตำรวจนะครับ
ทีมข่าวได้นำภาพของคนร้ายนะฮะคุณผู้ชมก็ได้มาว่า
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่อนข้างเร็ว
ซึ่งถือว่าเป็นบ่อแสสำคัญในการแกะรอยคนร้ายนะครับ
แล้วก็สามารถได้ภาพนี่หลายจุดเหมือนกันนี่ขี่รถไปในหลายเส้นทาง
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้เห็นเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัย
ขี่วนไปวนมาแถววัดเป็นผู้ชายรูปร่างสมส่วน
ไม่ใส่หมวกกันน็อกท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนกันผิดปกติ
มีการเบิ้ลเครื่องเสียงดังรถเหมือนจะแต่งมาด้วย
อันนี้เป็นเบาะแสนะครับแล้วก็ขี่ออกไปทางฝั่งจังหวัดสระบุรี
แต่ก็ไม่เห็นว่ารถสีอะไรเพราะมันมืดแล้วนะฮะ
เห็นที่ด้านหน้าจะมีตะแกรงสีขาวอยู่แค่นั้นนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุชาวบ้านไม่ได้เอกใจเพราะนั่งกินข้าวกันอยู่
อันนี้อีกมุมหนึ่งนี่ขี่มาแล้วค่อนข้างจะเร็วเหมือนกัน
ได้ยินข่าวในวิทยุของหมู่บ้านว่ามีคนร้ายยิงตำรวจตายนะ
สุดท้ายชาวบ้านก็อยากจะให้จับคนร้ายให้ได้เพื่อความสบายใจของชาวบ้านด้วยนะฮะ
ฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ ก็ฟังว่าเฮ้ยใช่เปล่าวะคนร้ายเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ลุกขึ้นไปดูเขาก็ไปอะเขาก็บิดรถไปเขาไม่ได้ไปแวะไหนเขาก็ตรงป้านไปเลยขับรถอะไรเสียงดังแท้ว่ะ อืม ไม่อะเขาก็ไปเขาอยากให้จับคนร้ายได้อะ ตำรวจยังทำเลยแล้วชาวบ้านน่ะ แล้วได้ลุกขึ้นไปดูไหมคะ แล้วเขาหันมาบอกอะไรไหม
จากข้อมูลคือคนร้ายหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วไปอยู่แถว
วพื้นที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็รู้ตัวแล้วว่าเป็นชายอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
แต่ยังไม่สามารถจะขอเปิดเผยได้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวคนร้ายจะหลบหนีไปไกลกว่านี้นะฮะแล้วคาดว่าเร็ววันนี้น่าจะสามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ค่ะ